แล้วก็ทะเลาะกันตามภาษาเด็กเหมือนกัน
แต่ทีนี้ผู้เป็นพ่อของเด็กไม่ยอมครับออกโรงเอง
แม่ไปเตะเด็กคู่กรณีของลูกชายตัวเองเนี่ย
ซึ่งเด็กที่โดนเตะอายุแค่สิบสองขวบเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมมาดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะครับ
กลับมาเถอะ

นั่ง

เอ้ยพี่ทำเด็กอย่างนี้ไม่ได้
ของพ่อแม่เขา
เป็นไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เห็นไหมฮะเขาเถียงกัน

นะฮะส่วนคนที่มาเตะเด็กก็บอกว่า
เอ้าก็มามาทำลูกกูเนี่ยนะฮะ

นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่ชายวัยสี่สิบปี

น้องอ้ำเป็นเด็กชายวัยสิบสองปีเท่านั้นเองนะครับ
น้องอ้ำโดนเตะเข้าที่หน้าอก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่แปด
พฤศจิกายนนะครับที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง
ย่านคลองสิบเอ็ดปฐุมธานี
พอเป็นคลิปเหตุการณ์ออกมาถูกแชร์ลงในโลกโซเชียลเป็นข่าวเป็นคราว
ทีมข่าวของเราก็สอบถามไปยังแม่ของน้องอ้ำ

แม่น้องอ้ำก็เล่าให้ฟังบอกว่าคนก่อเหตุอายุ สี่สิบ ปีเนี่ย
จริงแล้วก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละครับ
โดยก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกชายของเธอคือน้องอ้ำเนี่ย
ก่อกองไฟกับเพื่อนอยู่
แล้วก็มีฟังให้ดีนะคุณนะ
มีลูกชายของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
นั่งเล่นอยู่กับน้องอ้ำด้วย
ระหว่างนั้นเองนะลูกชายของผู้ก่อเหตุเนี่ย
สนเตะกองไฟเล่นจนไฟมันลุกพลึบเลย
น้องอ้ำซึ่งอายุมากกว่าแล้วก็โตกว่า
ก็เลยใช้รองเท้าตบหน้าเด็กคนนั้นไป

ทีนี้ครับเด็กไปฟ้องพ่อ
พ่อของเด็กตามมาเอาเรื่อง

เพราะพ่อของเด็กคนนั้นตามมาเอาเรื่องน้องอ้ำนะครับ
แล้วก็เตะล้างแค้นอย่างที่เห็นในคลิป
แล้วก็ด่าน้องอ้ำว่ามาทำลูกกูทำไมอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งทางครอบครัวของน้องอ้ำเองตอนนี้
ก็ได้ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพธัญบุรีนะครับ
แต่ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุย
กับฝั่งของผู้ก่อเหตุด้วยนะคุณนะชายวัยสี่สิบปีเนี่ยนะฮะ
โดยทางแม่ยายของผู้ก่อเหตุนะครับได้อธิบายแทน
บอกว่า หลานชายของเธอเนี่ยก็คือเด็กที่ไปเล่นกับน้องอ้ำนะ
หลานชายถูกน้องอ้ำทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเป็นประจำ
จนครั้งหลังสุดนี่แหละฮะที่ไปเล่นก่อกองไฟด้วยกัน
แล้วก็อ้ำก็เอารองเท้า มาตบโดยเอาพื้นรองเท้าไปเผาไฟก่อน
แล้วก็เอามาตบมานาบที่หน้าของหลานเธอ
แล้วก็บอกว่าจนเป็นแผลผู้พองเลยนะฮะ
แล้วก็ไอ้เศษยางรองเท้าแตะที่มันติดไฟเนี่ย

เกือบจะหยดเข้าตาหลานของเธอเหมือนกัน

จนพ่อของเด็กนะฮะรับไม่ได้
ก็เลยต้องไปถามถ่ายไปไม่ได้ถามถ่ายโดยดีนะ
ไปถามว่าทำลูกเขาทำไมนะครับ
ก็เลยไปแก้แค้นไปเตะน้องอ้ำแบบนั้น
ทีนี้ตอนนี้ก็เตรียมเข้าแจ้งความกับอีกฝ่ายด้วยเช่นเดียวกัน

ในเรื่องของคดีทางตำรวจสพธัญบุรี
ก็บอกว่าอยู่ระหว่างเรียกทั้งสองฝ่าย
มาเจรจากลายเกลี่ยกันก่อน
เพราะว่ามันก็มีความผิดต่างกรรมต่างวาระทั้งสองฝ่าย
และอีกอย่างคือผู้ก่อเหตุ

เด็กทั้งคู่นะเล่นกันทะเลาะกันนะฮะ

จากเรื่องของเด็กกลายเป็นเรื่องของผู้ใหญ่